ใช้คำว่าคาดหวังเลยนะประชาชนคาดหวัง

เรื่องของการที่จะให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมรวมถึง อำนาจผบตร.
แล้วก็เรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งให้สูงขึ้น

คิดสูตรที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะวันนี้
ตัวเลขเหล่านี้ หกสิบเจ็ด สามสิบสาม แยกย่อยเป็น สามสิบสาม

เรื่องนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดไปฟังการวิเคราะห์กัน
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ

อย่าเพิ่งเบื่อเรื่องการปฏิรูปตำรวจครับ
เพราะว่าเราได้เรียกร้องกันมาเป็นปีแล้วนะ
พอมาถึงจุดหนึ่งณขนาดนี้
ทุกอย่างกำลังจะออกผลละ
ว่าสิ่งที่ประชาชนเรียกร้องเนี่ย
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจชุดใหญ่

เพราะการก่อนหน้านี้มีชุดของสปช.

มีชุดของอนุกรรมการทั้งหลายเยอะแยะ
แต่ว่าขณะนี้อยู่ในมือชุดใหญ่แล้ว
ใหญ่ก็มีคณะอนุกรรมการเหมือนกันครับ

คณะอนุกรรมการเขาเสนอ

หนึ่งในสิ่งที่เราเรียกร้องให้ปฏิรูป

ทำยังไงให้มีการสอบสวนตรงไปตรงมา
มีอำนาจภายนอกแทรกแซงไม่ได้
ทำยังไงที่จะให้กระจายความยุติธรรมไปทั่วถึง
ระหว่างคนที่เกี่ยวข้องกับคดีความ

คณะอนุกรรมการเขาเสนอว่า
พนักงานสอบสวนอยู่กับตำรวจเหมือนเดิม
แต่หาวิธีการทำยังไง
ที่จะไม่ให้มีใครไปแทรกแซง

แต่ว่าโครงนั้นได้แล้ว
ไม่ไปอยู่กับอายการไม่ตั้ง
หน่วยพิเศษออกมาอยู่กับตำรวจนี่แหละ
แต่ว่าไปแก้ปัญหาตรงนั้น
ถัดมาเมื่อวานนี้
คณะนุกรรมการเสนอเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องการบริหารงานบุคคล

การบริหารงานบุคคลการโยกย้ายแต่งตั้ง

เมื่อมีการโยกย้ายแต่งตั้งมีเส้นมีสาย
คนที่ทำงานก็ไม่ได้รับการโปรโมท
เสียกำลังใจท้อแท้
คนที่ได้ตำแหน่งบางทีก็ได้ตำแหน่งมาจากการซื้อขาย
เมื่อได้ตำแหน่งมาจากการซื้อขายก็ไปหาผลประโยชน์
เมื่อไปหาผลประโยชน์ก็ไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย
เมื่อตำรวจไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย
ปัญหาต่างก็แก้ไม่ได้

ฉะนั้นสูตรที่ว่าการโยกย้ายแต่งตั้งจะเป็นยังไงเนี่ย

เมื่อวานนี้ดรสมคิตเลิศไปทูลอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แต่ท่านไปทำหน้าที่เป็นโคศกของกรรมธิการชุดนี้ด้วย
ดูหัวข่าวที่เป็นข่าววันนี้ครับ
ดูหัวข่าวนี้ตั้งก่อนนะฮะจะได้เห็นว่า
บรรยากาศของสื่อมวลชนเขาพาดหัวเรื่องนี้ยังไง
หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้นี่จงสูตรแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจ
ความสามารถ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาวุโส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ให้กตรแต่งตั้งพบตร.
ถัดมาอีกฉบับหนึ่งปฏิรูปตำรวจ ดันสูตรสามสิบ

อันนี้ก็ใช่สูตร สามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่
แต่งตั้งตำรวจริบอำนาจกอทช.

อาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์บอกอย่างนี้
เรื่องบริหารงานบุคคลเนี่ย
เสนอต่อที่ประชุมเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งโยกย้าย

ให้พิจารณาจากความรู้ความสามารถ
แล้วระดับอาวุโสเนี่ย

ความรู้ความสามารถ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

ให้พิจารณาจากความรู้ความสามารถโดยแท้

ตำรวจที่ได้รับรางวัลดีเด่น
จะต้องได้รับการพิจารณาก่อน
อย่างนี้เรียกว่าความสามารถโดยแท้

จะพิจารณาจากความรู้ความสามารถทั่วไป

อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่เสนอ

อยู่ในแวดวงตำรวจถึงแม้ไม่ใช่ตำรวจ

เคยทำข่าวเคยเขียนคอลัมป์
รู้เรื่องตำรวจรู้เรื่องการโยกย้าย

หลักเกณฑ์ที่อนุกรรมการเสนอเมื่อวาน
เผินดีครับ แต่ว่าในเอาเข้าจริงในทางปฏิบัติ
อันนี้แหละจะเป็นปัญหา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุโสนั้นไม่มีปัญหาก็เลี้ยงลงมาเลยครับ
อาวุโสมากใครอาวุโสลงมาเลี้ยงกันไป
แต่ว่าในส่วนของ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่พิจารณาจากความรู้ความสามารถ
เอาเข้าจริงเนี่ย มันจะเป็นไปอย่างนี้ไหมล่ะครับ
สมัยหนึ่งตำรวจเคยบอกว่าเอาละ ต่อไปนี้เนี่ย
ให้ผู้บังคับบัญชาใช้ระบบให้คะแนน
ในโรงพักของตัวเนี่ย ใครที่ทำงานมาทั้งปีให้คะแนนเลยว่า
มีความรู้มีความสามารถจับได้กี่คดีสอบสวนเป็นยังไง
งานจราจรเป็นยังไงใครขยันใครไม่ขยันให้คะแนน
แล้วพอสิ้นปีเอาผลของการให้คะแนนเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบ
ในการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ก็ให้ทำอย่างนี้ไว้ สุดท้ายขึ้นมาไปไม่รอดครับ
เพราะว่าคนที่ได้คะแนนสูงก็ไม่ได้รับการแต่งตั้ง
คนที่ได้คะแนนต่ำกลับมีแซงหน้าไปได้ตำแหน่ง
คนที่ได้คะแนนสูงในที่สุดระบบคะแนน ไปไม่รอด
การเปิดช่องให้พิจารณาความรู้ความสามารถ
อันนี้แหละมันเป็นช่องทางที่จะให้มีการแทรกแทรงกันได้
ก็ลองคิดดูสิครับรองผู้กำกับเนี่ยสมมุติมีเก้าคน
เขาจะหยิบคนไหนขึ้นมาก็ได้แล้วไปอธิบายว่ามีความรู้ความสามารถ
เป็นที่ประจักษ์ยังไงเอาแล้วใครจะไปเถียงผู้บังคับบัญชา
รองผู้บังคับการ มีตั้งสี่สิบห้า มีตั้งสิบสี่ สิบห้าคน
หยิบใครขึ้นมาคนหนึ่งก็เอาช่องทางนี้แหละ ว่ามีความรู้มีความสามารถ
แล้วก็มาใช้ช่องทางนี้ดันขึ้นมาเป็นผู้การ
ฉะนั้นถ้าใช้ระบบนี้เนี่ยคนพิจารณาจะต้องมีตั้งอยู่บนความเที่ยงธรรม
อย่างยิ่ง แล้วทำได้ไหมล่ะครับ ทำได้ไหมล่ะครับ
อันนี้แหละที่จะเป็นปัญหา ว่า เขียนไว้สวยหรู แต่ว่าเวลาเอาเข้าจริงๆทำไม่ได้
เวลาเอาเข้าจริงๆเด็กเส้นเด็กนายเด็กผู้ใหญ่ คนที่ได้ตั๋วมา คนที่จ่ายเงินจ่ายทอง
มันก็เข้ามาใช้ช่องทางนี้แล้วพิสูจน์กันไม่ได้ด้วย
ในที่สุดระบบซื้อขายตำแหน่งก็แก้ยาก ก็ลองไปดูเถอะว่าจะทำยังไง
อันที่สองที่บอกว่า อำนาจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ควรจะย้ายได้ระดับ รองผู้บัญชาการผู้ช่วยผู้บัญชาการเท่านั้น
ระดับต่ำลงไปกว่านั้นผู้การผู้กำกับสารวัตรทั้งหลายเนี่ย
ให้เป็นเรื่องของกองบัญชาการ ไม่ใช่อำนาจมารวบไว้ที่ผบตรเหมือนในปัจจุบัน
ดีไหมครับโอ้ยดีครับ ทำได้ไหมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเพราะในอดีตก็เคยเป็นอย่างนี้
ผู้กำกับเสนอชื่อ คนที่จะโยกย้ายแต่งตั้งเสนอชื่อในในกองกำกับไปให้กองบัญชาการ
กองบังคับการกองบังคับการเสนอชื่อส่งไปให้กองบัญชาการกองบัญชาการรวบรวมส่งไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วเป็นยังไงล่ะฮะ ที่ส่งกันมาบางทีชื่อหายครับ ชื่อหายพอมาถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติชื่อหาย
พอออกมาเอ้า ไอ้คนที่ได้เนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ผู้บัญชาการก็ไม่รู้เรื่องอ้าวแล้วจะทำยังไง
หรือไม่ผู้บัญชาการรู้เรื่อง แต่ว่าเมื่อผู้ใหญ่ในกรมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อยากจะให้คนนี้เป็นผู้การอยากจะให้คนนี้เป็นผู้กำกับ
เขาก็สั่งอ้อมไปที่ผู้บัญชาการว่าช่วยตั้งแท่นเสนอคนนี้มา
ผู้บัญชาการจะกล้าขัดขืนไหมล่ะครับ
หรือนักการเมืองฝากมา แล้วก็ฝากมาที่ผบตร.
ยกหูไปหาผู้บัญชาการบอกว่า พื้นที่ตรงนี้กองกำกับนี้ผู้การนี้
ช่วยเสนอคนนี้มาได้ไหมเพราะว่า ฝากมีฝากมีขอมาจากคนนั้นคนนี้
สุดท้ายขึ้นมา ระบบอุปถัมภ์ ก็แก้ไม่ได้หรอกครับ
เขียนไว้สวยหรูอย่างนี้และอันนี้ก็ฝากเป็นการบ้านไม่ได้ปรามาสนะครับ
แต่ว่าโดยประสบการณ์แล้วเนี่ยแก้ไม่ได้
พยายามวางระเบียบกฎเกณฑ์กันมาหลายครั้งแล้วแก้ไม่ได้
แล้วจึงนำมาสู่การปฏิรูปตำรวจและก่อนที่จะมีการปฏิรูปตำรวจ
ก็มีเรื่องการซื้อขายตำแหน่งฉะนั้นคำถามก็คือว่า
ที่อนุกรรมการชงมาเนี่ยหกสิบเจ็ด สามสิบสามแล้วไปแยกย่อยสามสิบสาม สามสิบสี่เนี่ย
ในทางปฏิบัติต้องทำให้ได้นะครับต้องเขียนกติกาไว้ให้ชัดเจนนะครับ
เพราะมีฉะนั้นแล้วแก้ไม่ได้ฮะเป็นข้อเสนอที่ดีแต่แก้ไม่ได้
อันนี้ก็ฝากเรื่องที่สองถัดมา เรื่องที่สาม
เรื่องตำแหน่งพบตร จะมายังไง นี่เรื่องใหญ่นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่มายังไงทุกวันนี้ ผู้บัญชาการคนเก่าเสนอชื่อคนใหม่
แล้วส่งไปที่ให้ คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติพิจารณา
คณะกรรมการนโยบายตำรวจหรือกทรเนี่ยนายกเป็นประธาน
ถ้าได้กันนายกมาจากนักการเมืองก็แน่นอนว่าผบตรอยู่ในเงื้อมมือของนักการเมือง
หนีไม่พ้น หนีไม่พ้น และถ้าได้ผบตรมาจากการซื้อขายตำแหน่ง
เอาเงินไปให้นักการเมืองผบตรก็มาถอนทุนเอากับการย้ายผู้ใต้บังคับบัญชา
ลงทุนไปแล้วนี่ครับก็แก้ไม่ได้อีก
ฉะนั้นดูเมื่อวานนี้ที่เขาเสนอเขาเสนออย่างนี้ครับ
ส่วนตำแหน่งพบตรมีการเสนอให้คณะกรรมการตำรวจกตรท่านจำไว้นะ
กตรคือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ เป็นผู้พิจารณาคัดเลือก
จากปัจจุบันที่กำหนดให้พบตรคนปัจจุบันคัดเลือกรายชื่อพบตรคนถัดไป
แล้วเสนอชื่อไปที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ชื่อว่ากตช กตรเนี่ย คณะกรรมการข้าราชการตำรวจกตชเนี่ยคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
ที่มีนายกเป็นประธานแล้วก็มีฝ่ายการเมืองมีประหลัดที่เกี่ยวข้อง
มีนักวิชาการมีกพลอะไรเข้ามาเนี่ย
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าต่อไปนี้กตรเป็นผู้เลือกผบตร.
กตรมาจากไหนล่ะครับ
ถ้ากตรตั้งอยู่บนความบริสุทธิ์ยุติธรรมมีคนดีมีคนที่สังคมเชื่อถือมีคนที่ตำรวจไว้วางใจมาประกอบเป็นกตร.
อันนี้ไม่มีปัญหาเขาต้องคัดเลือกคนดี คนซื่อสัตย์สุจริตมาเป็นผบตร.
แต่ถ้ากตรประกอบไปด้วย คนที่มีปัญหา กตรก็จะเป็นช่องทาง
ที่จะให้ ผู้มีอำนาจเข้ามาแทรกแซงการแต่งตั้งผบตรได้เหมือนเดิม
แล้วไม่แทรกแซงเฉพาะแต่งตั้งพบตรนะ
เมื่อกตรแต่งตั้งพบตรกตรก็ต้องมีข้อตกลงกับพบตรว่า
ถ้าอย่างนั้นระดับผู้บัญชาการระดับผู้การระดับผู้กำกับ

ฉะนั้นถ้าโครงสร้างนี้กตรสำคัญที่สุด
กตรจะมาจากไหนนี่ก็เงียบหูฟังอยู่
สมัยก่อนเนี่ยบางสมัยเนี่ยเคยออกแบบกันว่า
กตรส่วนหนึ่งมาจากกตรผู้ทรงคุณวุฒิ
เป็นนายตำรวจที่สังคมยอมรับ
เอาสมมุตินึกชื่อกันตอนนี้นะ
อ้าวได้คนอย่างพลตำรวจเอกประทินสันติประภพมาเป็นกตร.
อ้าวได้คนอย่างพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรมาเป็นกรรมการกตร.
คนพวกนี้ ให้ตำรวจทั้งประเทศมียศตั้งแต่พันตำรวจเอกขึ้นไปเลือกกรรมการกตรผู้ทรงคุณวุฒิ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นกตรโดยตำแหน่งมีตั้งแต่ผบตร รองผบตรจเล ประกอบกันเป็นกตร.
แต่ จะต้องให้กตรผู้ทรงคุณวุฒิที่เลือกกันมาเนี่ยมีสัดส่วนมากกว่ากตรโดยตำแหน่ง
เพราะกตรผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย นักการเมืองสั่งไม่ได้นายกสั่งไม่ได้ใครก็สั่งเขาไม่ได้เขาเลือกตั้งมา
แต่กตรโดยตำแหน่งฝั่งที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ย การเมืองสั่งได้ฮะ
ฉะนั้นถ้ากตรโดยตำแหน่งมีสัดส่วนมากกว่าโหวตกันเท่าไหร่กตรโดยตำแหน่งก็ชนะ
อันเนี้ยฝากคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจด้วยว่า ถ้าจะใช้สูตรนี้ต้องให้ชัด ว่ากตรที่มาจากการเลือกตั้งของตำรวจจะต้องมีสัดส่วนมากกว่า
มีคนอยากเห็นว่ากตรให้มีอำนาจเหมือนกับกตคณะกรรมการตุลาการ ไม่ต้องไปใครไปยุ่งเลยครับกตเนี่ยตั้งเองเลยใครจะเป็นประธานศาลฎีกาใครจะเป็นประธานศาลอุทธรณ์ตำแหน่งสำคัญสำหลายทั้งหลายเนี่ยต้องผ่านกตและกตของเขาเป็นที่ยอมรับจบเลย ใกล้เคียงกับกอคือคณะกรรมการอัยการใครจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นอัยการสูงสุดใครจะเป็นอธิบดีอัยการตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนกอพิจารณาการเมือง
โปรดอย่ายุ่ง เขาห้ามเลยไม่ให้ยุ่ง แล้วคนในองค์กรเขาก็ยอมรับการตัดสินของกตแล้วคนในองค์กรเขาก็ยอมรับการตัดสินของกอ คือคณะกรรมการอัยการ ทำอย่างไรที่จะให้กตรเนี่ยคณะกรรมการตำรวจได้รับการยอมรับอย่างนั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นแล้วถึงไปแต่งตั้งผบตรผบตรไปแต่งตั้งตำแหน่งอื่น

รอดูรอดูผลลัพธ์นะคะ ครับแล้วก็ตอนนี้เรื่องของการหั่นอำนาจการกระจายอำนาจเนี่ยหลายคนก็จับตามองนะฮะอำนาจของผบตรนะครับ